หลังจากที่รายการช่องส่องผีนะฮะ ที่มีสามพิธีกรนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณบ๊วยเชษฐวุฒิอีกคนหนึ่งก็คือคุณเรนนี่หรือว่าอาจารย์เรนนี่นะที่เห็นผีได้อะไรเนี่ย นะถูกกระแสถาโถมไปหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ค่ะ อืม

แหม่มโพดำก็บอกว่าตรวจสอบแล้ว
เขาก็มีของเขายังไม่ได้ศูนย์หายอะไรไปไหนยังไง

วันนี้ครับนี่คือภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่วัดแก้วฟ้า
ที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
คุณบ๊วยเชษฐวุฒิแล้วก็เจมส์สารวุฒิเป็นสองพิธีกรของรายการนะครับ
ได้ชวนแฟนคลับ มาทำบุญทอดกระถิ่นสมทบสร้างอุโบสถวัดแก้วฟ้า
ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากว่า สี่ร้อยหกสิบเก้า ปีนะฮะ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเจอเรื่องโจมตีต่างวิภาควิจารณ์ต่างมากมาย
มาพันกว่าคนนะมาจนแน่นวัดนะครับ
บ๊วยเชษฐวุฒิบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

ได้ออกมาขอโทษเรื่องเงินบริจาค ส่วนมาวันนี้เนี่ยได้ยอดเงินบริจาคในการสร้างอุโบสถ
วัดแก้วฟ้า สองแสนสี่หมื่นสองพัน กว่าบาทนะฮะ
ก็จะเอาไปรวมกับเงินที่มีผู้บริจาคให้กับรายการช่องส่องผีมาก่อนหน้านี้
แล้วก็ตัดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเงินทั้งหมด สามล้านหกแสนหกหมื่นแปดพัน กว่าบาท
ส่วนที่นำมาถวายให้วัดแก้วฟ้าก็เพราะว่าแม้ทางรายการช่องส่องผีจะถูกโจมตีอย่างหนัก
แต่ทางจ้าวาดวัดท่านได้ออกมาให้กำลังใจทำให้รู้สึกดีใจ
ที่ยังมีคนเห็นความดีที่ตั้งใจทำ ทีนี้ค่ะอาจารย์เรนนี่ค่ะ
หลังจากเป็นข่าวว่ามีการพูดให้ข้อมูลบิดเบือนประวัติศาสตร์
ยังไม่เคยได้ให้สัมภาษณ์เลยนะคะก็มีแค่คุณบ๊วยนี่แหละ
พิธีกรร่วมที่ออกมาแถลงข่าวใช่ไหมคะอาจารย์เรนนี่ไม่ได้ไปคราวก่อน
วันนี้เป็นวันแรกที่ปรากฏตัวแล้วเธอก็เนี่ยค่ะ
สีหน้าก็เป็นกังวลยกมือไหว้ขอโทษขอโทษทุกคน
เธอก็บอกว่าเธอรักสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกับทุกๆคน
เธอไม่ได้โกหกเธอไม่ได้แสดงละครเธอเสียใจมากแล้วเธอก็ร้องไห้เลยนะคะ

ก็เป็นการชี้แจงสำหรับทางรายการเขาในวันนี้ ครับนะคะ